เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าไม่สบายใจเรื่องเกี่ยวกับมันมีความเชื่อวิญญาณ
ลองปรึกษาหมอปลาดูเพราะว่ามีสาวโรงงานคนหนึ่ง
ป่วยเป็นโรคประหลาดหลังจากที่เธอเนี่ยกลับมาจากไปเที่ยวน้ำตก
มีอาการทุรนทุรายคล้ายกับผีสิงผีเข้า
อนหมอปลามาช่วยหน่อยหมอปลาลงพื้นที่ไปดูแล้วจ้า
มาดูกันค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่นางสาวกันนิกาบุญเพ็งหรือว่าคุณแหววอายุสี่สิบปี
มีอาการแบบทั้งอ้วกอาเจียนออกมานะมือเท้านี่เกร็งเลยนะคล้ายกับคนชักอะคุณ
แล้วก็ร้องไห้พูดฟังไม่ได้สับเลยว่าเธอพูดอะไร
พอญาติเอาพระไปให้ใกล้นะยิ่งพยายามดิ้นดิ้นเหมือนจะดิ้นหนี
แล้วเธอมีอาการแบบนี้ตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวน้ำตกกับสามี
ช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองคุณ
หลังกลับมาเนี่ยเริ่มไม่สบายก่อนตอนแรกเป็นไข้
พอพาไปหาหมออ้าวไม่หาย
คือหมอบอกว่าเธอเป็นไข้หวัดธรรมดา
แต่กลางคืนนะคะจะมีอาการเกร็งสั่นเหมือนผีเขาเนี่ยเกร็งสั่นแบบนี้

แล้วก็พูดด้วยว่ามีผีผู้หญิงยืนอยู่ปลายเตียง

พาไปรดน้ำมนต์ก็ยังไม่หายนะคะ
ก็เลยร้องให้หมอปลามาช่วยดูหน่อย
เมื่อวานค่ะหมอปลาลงพื้นที่มาแล้วนะคะ

เธอก็มีอาการแบบนี้อยู่เห็นไหมคล้ายกับผีเข้าอย่างนี้
เธอบอกกับหมอปลาว่าเธอเนี่ยชื่อพลอยใส

ใช่เธอบอกหมอปลาว่าชื่อพลอยใส
จากนั้นหมอปลาก็นำมีดหมอไปแนบที่หัวของคุณพี่คนนี้

ปรากฏว่าคุณพี่ส่งเสียงร้องกรี๊ดกรี๊ดกรีดร้องออกมา

แบบนี้เลยแล้วหมอปลาก็สวดคาถาสักพักหนึ่งอาการเธอก็สงบลง
หมอปลาก็เลยพาตัวเธอเนี่ยไปยังน้ำตกเจ็ดสาวน้อย

จุดนั้นแหละจุดที่ไปเล่นน้ำแล้วกลับมาเนี่ยพาเธอไปอีกรอบหนึ่ง
ไปทำอะไรทำพิธีค่ะครับ
พอเดินทางมาถึงจุดนี้จุดที่เธอไปเล่นน้ำ

ผมแย่ผมแย่แย่แล้ว
หาวน้ำหูน้ำตาไหลเหมือนจะอาเจียนออกมา
แล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าสัมผัสได้
จากซากไม้ที่จมอยู่ในน้ำ
จากนั้นนะหมอปลาหยิบสายสินพันจากซากไม้ไปยังศีรษะของคุณแหวว
นี่เห็นไหมซากไม้เห็นไหมตรงนี้นะ
เอาสายสินพันจากซากไม้นะโยงไปที่ศีรษะของคุณพี่เขานะ

แล้วก็ตอกเหรียญครุฑ
แล้วเดินมาท่องคาถาทำน้ำมนต์เพื่อจะให้คุณแหววเนี่ยดื่ม
แล้วก็เอาน้ำมนต์รดราดใส่หัว

ซึ่งคุณแหววมีอาการอาเจียนอ้วกออกมา

เกือบทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกภูเขาหรือสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันมักจะมีคนตาย

พอมีคนตายในสถานที่นั้นเนี่ยแล้วทำพิธีเรียกกลับไม่หมดนะคะ
ก็เลยทำให้ดวงวิญญาณเนี่ยยังติดอยู่
เคสนี้เป็นเคสที่น่าสงสารเพราะว่า
ไม่สามารถไปทำงานได้มาเป็นเดือนแล้ว
ตั้งแต่กลับมาอาการเป็นเดือนแล้วตั้งแต่มิถุนายนนะคะคุณ
ส่วนคุณแหววบอกว่าตัวเธอรู้สึกดีขึ้น
หลังจากที่หมอปลาทำพิธีให้แต่ก็ยังคงมีอาการเหมือนเหนื่อยอยู่บ้าง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอเชื่อส่วนตัวเธอนะ
เชื่อว่าเป็นเรื่องของผีสางนี่แหละวิญญาณต่างนี่แหละ
เพราะว่าไปโรงพยาบาลและรักษามาทุกวิธีแล้ว
สุดท้ายเธอก็เลยอยากจะขอบคุณหมอปลานะ

ถ้าไม่อย่างนั้นเธอไม่แน่ใจว่าเธอจะตายไหม

แต่เมื่อหมอปลามาทำพิธีให้แล้ว
เป็นไปได้ถ้ามีเวลาก็ไปตรวจร่างกายมันซะหน่อย